คือทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเข้ามาร้องกองปราบ
ร้องขอความเป็นธรรมโดยเอาหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของคลินิกแห่งหนึ่งมาให้ดู
เพราะอยากจะให้กองปราบตรวจสอบคลินิกแห่งนี้หน่อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบปีเขาไปฉีดฮอร์โมนที่คลินิกแห่งนี้ล่ะค่ะ
ฉีดไปได้สามนาทีชักเกร็งตกเตียงแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในคลินิกย่านเพชรเกษมนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่นายทอนทันโยนอกอายุยี่สิบปีไปฉีดฮอร์โมน
เขาไปเป็นประจำค่ะทุกทุกห้าสัปดาห์ จากนั้นเนี่ยพยาบาลเดินเข้าไปเปิดม่านห้องคนไข้
แล้วก็เห็นว่านายทอนทันชักเกร็งนอนอยู่กับพื้น
พยาบาลอีกหลายคนก็เลยเข้าไปช่วยอุ้มนายทอนทันขึ้นมาบนเตียง
ตอนนั้นเนี่ยนายทอนทันยังชักเกรงต่อเนื่องเลยนะคะ
แล้วหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะที่ครอบครัวของนายทอนทันเนี่ยเอาไปร้องเรียนกับทางผู้บังคับการปราบปราม
ว่าอยากจะให้ตรวจสอบคลินิกแห่งนี้หน่อยคือทั้งพ่อและแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คุณพ่อชื่อว่านายสุรศักดิ์โยนอกคุณแม่ก็คือนางสาวแก้วกันนิกาเจาะจิต
ก็ไปยื่นเรื่องร้องเรียนที่กองปราบไปกับทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
คืออยากจะขอความเป็นธรรมแบบนี้ค่ะ
อยากจะให้กองปราบตรวจสอบให้หน่อยว่าคลินิกแห่งนี้มีใครประมาทนำมาซึ่งความสูญเสียในครั้งนี้หรือเปล่า
เพราะว่า แปด ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ นายทอนทันเนี่ยนะคะไปฉีดฮอร์โมนในคลินิกแห่งนี้อยู่แถวแถวเพชรเกษมค่ะ
ฮอร์โมนไปได้แค่สามนาทีชักเลยคุณผู้ชมชักเกร็งแล้วก็ตกเตียง
หลังจากนั้นเนี่ยมีการนำส่งโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลหนองแขมแต่ว่าไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตัวน้องสาวของผู้เสียชีวิตนางสาวพลอยพันนภาโยนอกเขาเล่าให้ฟังค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยพี่ชายเนี่ยไปชั่งน้ำหนักวัดความดัน
ก็ดำเนินการตามขั้นตอนตามปกติเนี่ยนะคะน้องสาวนั่งรออยู่ด้านนอกห้องตรวจ
พี่ชายอยู่ในห้องน้องสาวบอกว่าได้ยินเสียงกระแทกกับพื้นอย่างแรง
ก็เลยวิ่งเข้าไปดูภาพที่เห็นก็คือพี่ชายนอนชักเกร็งอยู่บนพื้น
น้องสาวบอกตกใจมากเพราะทุกครั้งที่มาฉีดฮอร์โมนเนี่ยนะคะ
พี่ชายไม่เคยมีอาการแบบนี้เลยอะเขาบอกว่าเขาฉีดเป็นประจำทุกห้าสัปดาห์ค่ะ ครับ
แล้วก็ไม่นานก็ได้ยินเสียงแบบ คือเขาตกจากเตียงค่ะ
คือเสียงกระแทกดังมากแล้วก็เสียงเขาร้องดังเลย
แล้วหนูก็รีบเดินรีบเดินไปดูเลยก็ชักเกงอยู่ข้างข้างเตียงแล้ว
ข้างเตียงคือตกลงมาจากเตียงใช่ตกลงมาแล้วค่ะ
นอนหงายหรือคว่ำนอนตะแคงค่ะนอนตะแคงชักอยู่
แล้วก็คนที่ฉีดยาค่ะเขาก็ยืนเก็บอุปกรณ์ยืนหันหลังให้อยู่
แล้วคุณหมอคุณหมอก็มาแล้วก็พยาบาลคนอื่นก็มาแล้วก็มาช่วยอุ้มพี่หนูขึ้นเตียง
หนูอยากให้ทางคลินิกคือรับผิดชอบไปตามเรื่องค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเงียบแบบนี้
คือเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์การแพทย์เขาพัฒนา
ไม่เหมือนเด็กรุ่นเรานะคือเมื่อก่อนนี้ก็โตก็โตเตี้ยก็เตี้ยสูงก็สูงอะไรก็ว่ากันไป
แต่เดี๋ยวนี้เขามีการตรวจสอบเรื่องของการพัฒนาของร่างกาย
ใช่ค่ะคือผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของร่างกายเจริญเติบโตช้ากว่าปกติ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยไปตรวจพบว่ามีเนื้องอกกดทับที่ต่อมใต้สมองร่างกายก็เลยเติบโตได้แบบไม่ปกติ
คุณหมอที่โรงพยาบาลสิริราชก็เลยแนะนำว่าให้ไปฉีดฮอร์โมน
ต้องฉีดฮอร์โมน ต้องฉีดฮอร์โมนเพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตก็เนี่ยก็ไปรับฮอร์โมนที่โรงพยาบาล
แล้วก็เอาไปฉีดที่คลินิกของรัฐที่เป็นคลินิกที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ก็ไปมาเป็นสี่ปีแล้วไม่เคยมีปัญหา
แต่พอเนี่ยมามีปัญหาคือเสียชีวิตเลย
โดยจะฉีดเข้าสะโพกพอฉีดไปแล้วต้องนอนพักรอครู่นึง

ฉีดแบบไม่ให้โตเกินไปอันนี้เขาก็มีนะ

แม่ของนายทอนทัน
เปิดเผยถึงผลชนะสูตรศพของลูกชายนะครับ
จากทางโรงพยาบาลสุริราช ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย
ก็คือเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นหนาจากศีรษะได้รับบาดเจ็บ
ครอบครัวจึงคิดว่าเป็นความประมาทของเจ้าหน้าที่คลินิกที่ปล่อยประละเลย
ทำให้ลูกชายตกจากเตียงจนเสียชีวิตจึงมาร้องเรียนที่กองปราบราม
ให้ช่วยทำคดีเพื่อความเป็นธรรมแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าลูกชายต้องฉีดฮอร์โมน
เพื่อรักษาอาการเนื้องอกใต้ต่อมสมองที่ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตช้า
ตามแผนการรักษาของโรงพยาบาลสิริราช โดยแพทย์อนุญาตให้รับยาแล้วเอาไปฉีดที่คลินิกได้
แต่สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
ส่งต่อวิชัยเวทใช่ไหมคะเขาแจ้งว่าน้องอยู่ในภาวะสมองตาย
ก็เลยทำให้คิดว่ามันเป็นได้คือมันเกิดอะไรขึ้น
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
เลือดในสมองแตกเหรอ เขาคิดอย่างนั้น
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
ที่ฮอร์โมนที่ฉีดน่ะมันทำให้เส้นเลือดในสมองแตกเหรอคะ?
สิ่งที่ติดใจก็คือหลังเกิดเหตุทางคลินิกไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับความกระจ่างในครั้งนี้
สาเหตุการณ์เสียเวชเกิดจากเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นหนาสาเหตุการณ์เสียเวชเกิดจากเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นหนา
หัวเนี่ยไปกระแทกอะไรแข็ง

ฉีดที่คลินิกนี้มาตลอดนะ

เวชกรรมของรัฐแห่งหนึ่งแถวธนบุรี
แต่มามีปัญหาก็คือครั้งนี้นี่แหละ ใช่ค่ะ
ซึ่งทางแม่เขาไม่ได้ติดใจเรื่องของตัวยาแต่เขาติดใจเรื่องของการพอฉีดเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่อยู่ดูต่อปล่อยให้เขาช็อกแล้วตกเตียง
แล้วก็ไปเสียชีวิตเนี่ยนะครับซึ่งทางครอบครัวไปแจ้งความไว้ที่สอนอนหนองค้างพลูนะฮะ
หลังจากที่ลูกชายเสียชีวิต โดยทางครอบครัวบอกว่าตำรวจแค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
พ่อของผู้ตายก็เลยพยายามไปแจ้งความอยู่ตลอดถึงเจ็ดครั้งแต่ตำรวจก็บ่ายเบี่ยง
จนผ่านไปสี่เดือนคดีไม่คืบหน้านะฮะก็เลยต้องมาแจ้งที่กองปราบ
ขณะที่ทางคลินิกนะครับนายแพทย์ธาราทิพย์วนาวนิชกุลเจ้าของคลินิก
ได้ชี้แจงกับทางไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าผู้เสียชีวิตไม่ใช่คนไข้ของคลินิกโดยตรง
แต่เป็นผู้ที่นำยาจากโรงพยาบาลสิริราชที่เป็นเจ้าของไข้
แล้วมารับบริการฉีดยาที่คลินิกแห่งนี้
คลินิกรู้แค่ว่าผู้เสียชีวิตมีประวัติการผ่าตัดใส่สายท่อระบายน้ำจากสมองลงช่องท้อง
เพื่อรักษาโรคเนื้องอกใต้ต่อมสมอง ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังได้รับรายงาน
และตรวจสอบกล้องวงจรปิดมองว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
เพราะหลังจากที่พยาบาลปฏิบัติหน้าที่เสร็จก็คือฉีดยาให้เสร็จฉีดฮอร์โมนให้เสร็จ
ก็ได้เก็บอุปกรณ์ แล้วถึงมาพบว่าผู้เสียชีวิตตกเตียง
หลังจากนั้นทางคลินิก พยาบาลก็ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วผู้เสียชีวิตก็ยังรู้สึกตัวอยู่นะ
ก่อนจะนำส่งโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ทีนี้ค่ะส่วนเรื่องของอาการชักเกร็งนะคะที่ญาติสงสัยว่าเออทำไมฉีดฮอร์โมนไปปุ๊บ
ผ่านไปสามนาทีชักเกร็งจนตกเตียงเนี่ยค่ะ
ทางคลินิกชี้แจงว่าเกิดจากภาวะอาการของโรคเนื้องอกใต้ต่อมสมองนี่แหละค่ะ
ยืนยันว่าคลินิกปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานแล้ว
เรื่องของการช่วยเหลือคลินิกก็ได้รายงานผลไปยัง
ให้พิจารณาเงินช่วยเหลือเยียวยาแล้วด้วย
ล่าสุดมีรายงานว่าทางคณะกรรมการได้อนุมัติเงินช่วยเหลือตามมาตรา สี่สิบเอ็ด
ซึ่งก็คือเงินช่วยเหลือผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบอันไม่พึงประสงค์จากการรักษาพยาบาล
วงเงินไม่เกินสี่แสนบาท